หนังตะลุงเป็นมหรสพพื้นบ้านของภาคใต้มาแต่โบราณนิยมเล่นในงานสมโภชหรืองานเฉลิมฉลองต่าง
มีชื่อเรียกต่างกันตามท้องถิ่นเช่นหนังควรหรือหนังลุง
หนังตะลุงคือศิลปะการแสดงแสง เงา ดำเนินเรื่อง ด้วยบทร้อยกรอง สำเนียงท้องถิ่น มีบท เจรจาตลก เฮฮา ซึ่งนายหนัง เป็น คนแสดงเอง ทั้งหมด ยัง ไงนะกบ หรือว่า เราเข้าไปดู ในวัด กันไหม อืม เขา เขาไปในวัดเนี่ยกบเนี่ย เขาไป ทำบาอะไรนะกบในวัดเนาะจะไป
หนังตะลุงได้รับความนิยมจากอดีตจนถึงปัจจุบันเพราะปฏิภาณไหวพริบของนายหนังที่นำเรื่องราวทางสังคมมาถ่ายทอดให้คติสอนใจ
และมีบทตลกที่คนดูเก็บไปเล่าต่อไม่รู้จบ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน